นี่ครับ

แต่ดูเหมือนเป็นการทะเลาะกันเรื่องของการให้คุณธรรมนัส

มัน มันจะไม่มีอะไรได้ยังไงครับ เพราะว่าดูลายหลุดออกมาเนี่ย เป็นชุดเลยถึงกับเถียงกันยันเช้าว่าต้องนอนแล้วอย่างเงี้ยฮะ ไม่ใช่สองแค่แค่แป๊บเดียว
แล้วบอกว่าเดี๋ยวก็มืดแล้วตอนนั้นผมทานข้าวอยู่ ทานข้าวเสร็จแล้วก็บอกเดี๋ยว ก็จะทานข้าวบอกเดี๋ยว เอาแค่นี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวก็เช้าแล้ว
แล้วแล้วแล้วทุกอย่างตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างฮะในพรรคเพราะว่า เห็น เห็นมีแกนนำพรรคเองก็มีการเรียกคุยกันเนี่ย
เมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็ได้มีโอกาสที่ไปทานข้าวกันในกลุ่มของ ฝ่ายบู๊หมายถึงว่าที่ทำงาน ช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
มันมีการส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษไหมคะกับการนัดกินข้าวกัน ไม่มีครับก็นัดกัน เอ่อ เกือบสิบ

ฮะฝั่งกรรมาธิการพลังประชารัฐจะยังไงบ้าง
ผมในส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะใครทั้งสิ้นนะครับ
ที่ทำผิดนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่มิชอบเนี่ย
พร้อมตรวจสอบนะครับจะไม่มีการปกป้องครับ
คุณสิระยังยืนยันจุดยืนที่เคย

ใช้สิทธิความเป็นประชาชนนะครับ
ราษฎรในเขตเลือกตั้งผม ซึ่งประชาชน บอกให้ผมมา พูด
เรื่องนี้ครับ อย่างเรื่องที่ยืนยันว่าจะอยากให้คุณธรรมนัสลาออกเนี่ยค่ะ
ส่วนตัวเราตอนนี้ยังมองแบบนั้นไหมคะแล้วก็ในสสในพรรคเนี่ยมีมีแนวร่วมมากน้อยแค่ไหนคะ เอ่อความคิด
นะครับ ก็ยังคิดว่าท่านต้องใช้ดุลพินิจของท่านนะครับ
อันนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะจะไปบังคับหรือไปไปปลดท่านออกนะครับ
ก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านเองนะครับ
ส่วนของสสในพลังประชารัฐนะครับ ก็ลงพื้นที่กันหมดนะครับ
ในไลน์กลุ่มก็ไม่มีใครพูดถึงแล้วก็ไม่มีใครเล่นไลน์ครับ
ถ้าเป็นคุณศิระจะลาออกไหมครับ
เป็นผมนะครับ การลาออกเพื่อพิสูจน์ตัวเองเนี่ย ผมออก นะครับ
ลาออกแล้วก็ถ้าสมมติว่า พิสูจน์แล้วไม่ไม่คือขาวสะอาด นะครับ
ก็ ทางผู้ใหญ่ก็จะอาจจะพิจารณากลับมาเหมือนเดิมครับ
ก็แสดงว่าคุณธรรมนัสเองก็ควรออกไปก่อนตามที่ว่า ถ้า

ในมุมถ้าเป็นผมนะครับ

ผมลาออกนะครับ ส่วน สิทธิของใครใครจะคิดยังไงก็ เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
แล้วบทบาทในการตรวจสอบของคณะกรรมาธิการปปชคุณศิระ
จะอาสาหรือจะช่วยในด้านไหนบ้างครับ
เพราะว่าในฐานะที่อยู่พรรคพลังประชารัฐเหมือนกัน
คือตอนนี้ ผมสงสัยว่าไอ้ที่คลิปกลายแบบว่า ทำขึ้นมาล้อเล่นเนี่ยอยากจะถามว่า
หน้ากากน่ะอยู่ไหน ที่ที่เห็นในคลิปนะครับ
สองถ้ามีการจำหน่ายเนี่ยจำหน่ายไปที่ไหน
สาม มีการเสียภาษีหรือไม่
สี่ ผู้เกี่ยวข้องตัวละครทั้งหมดเนี่ย ให้ไปตรวจสอบ
ซึ่งผู้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหมายถึง
รัฐมนตรีนะครับเป็นผู้ติดตามเนี่ยมี
พฤติกรรมยังไงก็ต้องผมก็ต้องตรวจสอบกับประเด็นนี้ นะครับ
เคยเห็นหรือเคยเห็นพฤติกรรมของผู้ติดตามของคุณธรรมนัสอะไรคนนี้ยังไงบ้าง
อย่าให้เหลาเลย เนาะมันพูดไม่ได้ในที่สาธารณะ อย่าให้เหลานี่คือแสดงว่ามันมีมันมียิ่ง กว่านี้ไม่ได้ ครับ
แสดงว่ามันมันมันยิ่งกว่านี้ใช่ไหมฮะที่ว่าอย่าให้เหลา
พูดไม่ได้ครับเดี๋ยวผมโดนไปสามคดีแล้วเป็นสสเนี่ย
คุณไผ่เนี่ยถามผม ต้องลาออกเพราะแจกหน้ากาก ไม่มีคุณภาพนะ
ผมก็บอกว่าเงินเนี่ยเป็นเงินของผมผมมี ใจบริสุทธิ์
แล้วก็เอาเงินที่เงินเดือนเนี่ยจากภาษีประชาชนไปดูแลประชาชน
ถามกลับไปคุณไผ่นะว่า วิกฤตของประชาชนเนี่ยคุณเป็นผู้แทนราษฎรเหมือนผมเนี่ย อืม
คุณก็รับเงินเดือนเหมือนผมเนี่ย นะครับจากภาษีชายเหมือนเหมือนผมทุกอย่าง
คุณทำอะไรให้กับประชาชนบ้างหรือยังในกรณี ไวรัสโควิด นะครับ
ผมยังคิด อยากจะทำทุกสิ่งอย่าง นะครับ คุณไม่ต้องควักเงินก็ได้
คุณไปตรวจสอบซิว่าไอ้ หน้ากากขาดแคลนเพราะอะไรใครกักตุน
ไปดูไหมว่าราคามันเกินที่ไหนบ้าง
นี้คุณก็ทำให้ประเทศแล้วทำให้ประชาชนแล้ว
ผมขอบอกว่าคุณก็คือผู้แทนราษฎรเหมือนผมนี่แหละ นะครับ

คือก็ยังถามว่าเขาบอกว่า
คุณต้องลาออก นะเพราะคุณคุณไปแจกหน้ากากไม่มีคุณภาพ
แล้วเขาก็ต้อง ติดคุกติดตารางแน่นอนนะครับ